มาถึงข่าวนี้ฮะพ่อแม่ผู้ปกครองดูเอาไว้ด้วย

สั่งงานให้เด็กทำครับอยากจะให้เด็กทำใบงานนะครับ
ปรากฏว่าโอ้โห สบายเด็กบอกเสร็จเร็วด้วย
แล้วก็เรียบร้อยด้วยเชิญชมครับ
นักเรียนสมัยนี้ เมื่อเราสั่งใบงานเด็กนะคะ

ทำให้ครูดูหน่อยทำยังไงเมื่อกี้ ไม่เคย

คำตอบมันจะมาเลยนะคะ

โอ้ยแล้วเด็กก็เอามาตอบเราค่ะทุกคน

ผมจะต้องกลับไปดูที่บ้านบ้างนะ

ครูกวางครูกวางโดนเข้าแล้วครับ

คือเป็นการอัพโหลดคลิปสุดน่ารัก
แต่เหล่าเด็กนักเรียนใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี
โดยใช้แอปสแกนโจทย์
แล้วก็ได้คำตอบแบบปลายนิ้วคลิก

เทคโนโลยีมันมาไกลขนาดนี้มีเฉลยทุกวิชาแล้ว
วันหลังจะเน้นปฏิบัติไม่เอาแล้ว แบบนี้นะครับ ตาย แล้ว
เพราะว่ายุคสมัยนี้เทคโนโลยีมันก้าวหน้าไปไกล
แล้วก็เด็กเก่งเรื่องเทคโนโลยี
ทำให้คุณครูที่เติบโตมาในยุคที่
เทคโนโลยีอาจจะยังไม่ล้ำเท่านี้
นะครับก็งงด้วยตกใจด้วยกับความก้าวหน้า

คลิปของคุณครูนะครับมีคนเข้ามาชม
มากกว่า สี่ล้านหนึ่งแสนครั้งภายในวันเดียว
แล้วก็มีหลายคนเข้ามาขำกับความน่ารัก

นี่เป็นการใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์สูงสุดเลย
จริงรวมไปถึงการที่แซวด้วยว่า
ความลับของนักเรียนได้ถูกเปิดเผยแล้ว

แง่มุมนะครับก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มาบอกว่า
แบบนี้เด็กจะได้ความรู้หรือเปล่าอันนี้จริง
เพราะถ้าใช้แอปแบบนี้ก็ลอกมาส่งอะสินะครับ
อาจจะไม่ได้ใช้สมองไม่รู้กระบวนการ

จึงอยากจะให้ใช้เทคโนโลยีควบคู่
ไปกับการฝึกให้เด็กได้คิดด้วยนะครับ

ก็ต้องว่ากันไปทีนี้แน่เราได้ความรู้ค่ะ
ว่าเด็กเนี่ยเขารู้ในสิ่งที่เรานึกไม่ถึง